เรื่องการเสียชีวิตของคุณตาซาเล้งแล้วก็นายจอร์ดเนี่ย
ต้องรับทราบข้อกล่าวหาเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
เมื่อวานนายจอร์ดก็นุ่งขาวห่มขาว
แล้วก็โกนหัวไปกราบศพของคุณตาจรูนถึงที่วัดนะครับ

แต่ว่าพี่ชายของนายจอร์ดบอกว่าน้องชายเสียใจอย่างหนัก
เก็บตัวเงียบอยู่ในห้องนะครับ

แต่ว่าทางลูกชายของคุณตาจรูนบอกว่าไม่พอใจ
รู้สึกว่าคิดจะบวชหนีคดีหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการไม่สำนึกผิดจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องฟังทั้งด้านของครอบครัวนายจอร์ด
แล้วก็ฟังด้านของครอบครัวคุณตาจรูนผู้สูญเสียนะครับ
บ่ายวันนี้นายจอร์ดพร้อมด้วยแฟนสาวและพี่ชาย
เดินทางมาที่วัดสุนทราบราม
เพื่อกราบขอขมาศพของคุณตาจบรูน

นายจอร์ดก็มาในชุดขาวโกนศีรษะ
ซึ่งบอกว่าตั้งใจมาบวชให้คุณตา
แต่อ้างว่าปัญหาเรื่องการถูกดำเนินคดี
ต้องการให้ผู้กำกับสนห้วยขวางพื้นที่เกิดคดี
ยินยอมก่อนถึงจะบวชได้

บวชที่วัดนี้ที่วัดที่ศพของคุณตาจรูนอยู่
หรือว่าจะไปบวชที่วัดไหนก็ตามเนี่ย
ต้องมีคำยินยอมจากทางญาติก่อน
ทางญาตินี่หมายถึงญาติของผู้เสียชีวิตนะ
ใช่ซึ่งญาติผู้เสียชีวิตเขาบอกตอนเช้าเมื่อวานนะ
คือก็ไม่ได้ติดใจอะไรถ้าเกิดจะมาบวชก็ดี
อย่างน้อยก็จะทำให้คุณตาไปสู่สุขติด้วย
แต่มันมีเรื่องมีราวที่ทำให้ญาติของผู้เสียชีวิต
ญาติของคุณตารู้สึกว่านายจอร์ดไม่จริงใจหรือเปล่า
เดี๋ยวไล่เลี่ยงกันไปนะฮะเอาด้านของนายจอร์ดก่อนนะครับ
พูดคุยกันกับทางญาติของคุณตาจบรูนไม่ได้ข้อสรุปนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นยินยอมให้บวชเนี่ยนะครับ
ญาติของนายจอร์ดก็เลยพากันออกจากวัดโดยที่ไม่พูดคุยกันต่อ
ขณะที่พี่ชายของนายจอร์ดคือนายประพัทธ์โสติยัง
เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้น้องชายเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งตนเองในฐานะพี่ชายแล้วก็แม่เนี่ยนะฮะ
ยังไม่พอใจกับการกระทำของน้องชายเลย
แต่ก็อยากให้สังคมเข้าใจเพราะจอร์จเป็นคนอารมณ์ร้อนตั้งแต่เด็ก
ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงเรื่องของเงินช่วยเหลือครอบครัวคุณตาจรูน
เพราะเห็นว่ามีเงินสดไปประกันตัวตั้ง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
แต่ทำไมตอนคุณตาเจ็บคุณตาต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย
มีการตกลงค่าเสียหายจ่ายให้ สามพัน บาทเท่านั้นเอง และขอผ่อนชำระอีก
ต่อรองกันเหลือ แปดหมื่น แล้วก็เป็นการขอผ่อนชำระอีก ยี่สิบเจ็ด เดือน
แต่ทำไมพอมีประกันเนี่ยประกันได้เอาเงินสดไปประกันตั้งเป็นแสนนะฮะ
ในเรื่องนี้พี่ชายของจอร์ดก็ชี้แจงนะครับว่าเงินประกันตัวนั้นเป็นเงินที่ผมเนี่ย
หมายถึงพี่ชายไปยืมมาช่วยน้องไม่ใช่เงินของจอร์ด
ส่วนเงินช่วยเหลืองานศพเมื่อวานนี้ก็ได้โอนให้คุณวานิดาลูกสาวของคุณตาจรูนละ หนึ่งหมื่น บาท
และก็จะมาช่วยเหลืออีก ซึ่งตนและครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะอะไร แต่ก็เต็มใจช่วยเหลือทุกอย่างนะครับ
ก็รู้สึกผิดนะครับน้องผมก็ทำทำตัวไม่ดีผมก็รู้ว่าไม่ดีนะครับ
ทางครอบครัวผมไม่อภัยน้องผมแม่ผมไล่น้องผมออกจากบ้านตั้งแต่วันแรกเลยนะ
รู้สึกแย่มากแม่ผมไม่ให้อภัยเลย แม่ผมโกรธมากโกรธมากเลยว่าทำไมต้องแบบถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือก็ขอโทษสังคมอะครับว่าขอให้น้องผมขอโอกาสน้องผม
ก็กำลังกำลังจะคุยอยู่ครับเบื้อง
ได้โอนมาเมื่อวานให้เมื่อเบื้องต้น

ทางครอบครัวเราก็เสียใจ ใช่ครับ
ตอนนี้เขาไม่ได้คุยอะไรเลยเขาก็อยู่กับเขาคนเดียว
ลูกสาวเขาผมก็เอามาเลี้ยงเอง
เขาเก็บตัวอยู่คนเดียวเขาเครียดเขาเครียดมาก
พี่ชายของนายจอร์ดก็บอกส่วนเรื่องของการบวชให้กับคุณตาจรูนเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับตัวของนายจอร์ดเองว่าจะบวชให้วันไหน
อาจจะบวชให้ในวันชาปนกิจนะครับ
เขาก็เลื่อนเลื่อนวันชาปนกิจด้วยนะจากวันอังคารเป็นวันพุธ
วันที่ สาม เมษายนเป็นวันที่ สี่ เมษายนนะครับ
แต่เรื่องของการบวชถ้าติดคดีก็อย่างที่บอกไว้
ต้องมีการเซ็นยินยอมจากทางญาติของผู้เสียชีวิตก่อน
ไม่ว่าจะบวชให้คุณตาจรูนหรือว่าจะไปบวชวัดอื่นนะครับ
มีการขอขมาศพเสร็จจอร์ดพี่ชายพูดคุยเจรจาเรื่องของเงินชดเชย
ตอนที่พูดคุยเจรจาเรื่องเงินชดเชยเนี่ย
นางวนิดาลูกสาวของคุณตาจรูนก็เรียกสื่อมานะ
บอกให้สื่อมาร่วมรับฟังหน่อยเป็นพยานกันหน่อยนะครับ
แต่ว่าทางฝั่งญาติของนายจอร์ดไม่เห็นด้วย
สุดท้ายก็เลยอย่างนี้ไงไม่ได้ข้อ
ตกลงกันไม่ได้พูดคุยกันอีกนะครับ
เพราะว่าครอบครัวของคุณตาบอกว่าสื่อมาเป็นพยานให้หน่อย

ครอบครัวของจอร์ดบอกอย่าเลยเราคุยกันเป็นการส่วน

จากนั้นจอร์ทและครอบครัวก็รีบเดินคลังกลับขับรถออกจากวัดทันทีนะครับ

ก็คือนายประพฤติมณีพันธ์

เพราะว่าเท่าที่ดูท่าที
จากคำพูดแสดงถึงความไม่จริงใจแล้วดูเหมือนไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดตามที่พูดจริงๆ ทั้งเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยรวมถึงเรื่องของการบวชให้กับ
คุณตาจรูนด้วยนะคะ ฟังเสียงลูกชายคุณตาค่ะ พี่ชายบอกว่าตั้งใจจะมาบวชแต่พอพระเขาจะบวชให้มันไม่บวชฟังแล้วมันก็เปลี่ยนเวียนหัวเหมือนกันนะมันพูดอะ
พี่ผมงงอะ พอหลวงพ่อเขาจะบวชให้มันก็ไม่บวชมันบอกมันก็อ้างว่ากลัวชาวบ้านเขาจะทำร้าย แล้วมันก็บอกว่าตั้งใจจะมาบวชจะมาบวชสี่วันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ศึกวันเผามันพูดไปแล้วคนเขาเห็นกันหมดใช่ไหม

ลูกชายของคุณตาจรูนก็บอกนะคะ

คืนเมื่อวานในจอร์ดมาตอนบ่ายก็จริงแต่กลับไปก่อนไม่ได้อยู่นั่งฟังสวดต่อ
ใช่ครับแล้วก็หากย้อนไปก่อนหน้านี้นะที่พี่ชายของนายจอร์ดบวชเนี่ย
จอร์ดบอกเนี่ยว่าน้องชายคือนายจอร์ดเนี่ย
พอวันที่ สามสิบ มีนาคม โกนหัวนะ และจะไปบวชที่วัดในกรุงเทพมหานคร
ทางด้านลูกชายคุณตาจรูนบอกอ้าวไหนบอกตั้งใจจะมาบวชให้คุณตาจรูน
แล้วทำไมจะไปบวชที่วัดในกรุงเทพมหานครล่ะ
ก็ศพคุณตาตั้งอยู่ที่วัดสุนทรารามที่พระนครสิทธิยา
ถ้าคิดจะมาบวชให้คุณตาจริงก็ต้องตั้งใจมาบวชที่วัดแห่งนี้สิ
นี่แล้วพี่โจ้พี่โจ้พี่ชายของจอร์จเขาก็บอกไงกลัวไงคนจะมาทำร้ายน้องชาย
ก็เลยกะบวชวันเดียววันเผาเลย
ได้ฟังไหมฮะที่ทางด้านของลูกชายคุณตาจรูน
พูดถึงคนในครอบครัวตัวเองเนี่ย
บอกทั้งแม่แล้วก็ทั้งพี่สาวจะไปยกย่องทางในจอร์จทำไม
จะไปยินยอมทำไมนะครับจะไปเห็นใจเขาทำไม
ก็ต้องพูดคุยกันในส่วนของครอบครัว
ในส่วนของคดีก็ต้องตามติดนะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องรอดูเรื่องของผลการผ่าชนสูตรพลิกศพ

วางได้เปิดเผยถึงผลการผ่าชนสูตรพลิกศพนี้
ของแพทย์นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
สรุปการเสียชีวิตของนายจรูนมณีพันธ์
บอกว่าเกิดจากริ่มเลือดที่ปลายขา

แล้วก็เสียชีวิตจากการหายใจล้มเหลว
กรณีนี้ตำรวจต้องไปตรวจสอบว่า
การเกิดริ่มเลือดนั้นเป็นเพราะ
ไม่ได้ขยับร่างกายเป็นเวลานาน
และการที่ไม่ได้ขยับร่างกายเป็นเวลานาน
ซึ่งเกิดจากแผลกดทับนั้นมันมีเรื่องราวอย่างไร
รวมไปถึงมีการตั้งข้อสังเกตว่า
สาเหตุการเสียชีวิตอาจจะเกิดจาก
ภาวะแทรกซ้อนจากความชราหรือไม่
เพราะว่าก่อนที่นายจรูนจะเสียชีวิต

ก็ต้องกลับไปดูอีกทีนะคะว่าการเสียชีวิตนั้น

เกิดจากภาวะที่ริ่มเลือดไปอุดตัน
หรือภาวะที่มีไข้ขึ้นสูง
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอผลจากโรงพยาบาลรามาธิบดีอีก

มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกันเรื่องของการเอาผิดกับนายจอร์ดด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ลูกสาวของคุณตา

ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะบอกว่ายังคงเสียใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เริ่มทำใจได้แล้วล่ะ
สำหรับนายจอร์ดได้ติดต่อมาเพื่อแสดงความเป็นห่วงอยู่ตลอด
พร้อมยืนยันว่าจะเดินทางมาบวชให้
แต่ก็ยังไม่ระบุวันนะครับ
แล้วก็นี่แหละฮะก็ปรึกษากับญาติว่าจะเลื่อนวันชาปนกิจ
จากเดิมก็ สาม เมษายน กลายเป็นวันพุธนะฮะ สี่ เมษายนนะครับ